เราเจอกันเป็นประจำจันทร์ถึงศุกร์ช่วงประมาณห้าทุ่มครึ่งนะคะ
กับรายการไทยรัฐเจาะประเด็นสำหรับช่วงแรกวันนี้ค่ะ
ไทยรัฐจอบประเด็นพาไปดูเหตุการณ์ที่พัทลุงนะคะ
ซึ่งตอนนี้ตำรวจพัทธลุงกำลังเร่งไล่ล่ากลุ่มคนร้าย
ที่ไปก่อเหตุถล่มยิงกลุ่มชายชะกันที่อยู่บนรถเก๋งกว่าสี่สิบนัด
เสียชีวิตไปถึงสามคนหนีได้มาหนึ่งคน
ก็คาดว่าปมปัญหาน่าจะเกิดจากการเคลียร์ปัญหาไม่ลงตัวกัน
เรื่องของยาเสพติดด้วยนะคะติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสุชาดา

กล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ระทึกกลุ่มคนร้ายขับรถกระบะ
พร้อมพวกที่ดักอยู่ริมฟุตบาทถล่มยิงใส่นายรัตนพงศ์จันปน
อายุ สามสิบแปด ปีจนแน่นิ่งกับพื้นถนน นายชวลิตแซ่ลี
ที่นั่งข้างคนขับฉวยโอกาสเปิดประตูวิ่งหนีออกไปได้
ก่อนที่กลุ่มคนร้ายจะเดินกลับมาถล่มยิงใส่เบาะหลังคนขับ
ที่มีนายอัฐกรนุ่นปานอายุ ยี่สิบห้า ปี และนายพัศกรดำสนิทอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนั่งอยู่
และกระหน่ำยิงซ้ำรอบที่สองด้วยปืนอูซี่จนคนบนรถเสียชีวิต
จากนั้นขับรถออกจากที่เกิดเหตุบริเวณธนาคารทกศท่ามิลำ
ตำบลคูหาสวรรค์อำเภอเมืองพัทธลุง
และขับรถไปจอดทิ้งไว้บริเวณหัวสะพานคลองลำเบ็ด
ตำบลท่าแคอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
พนักงานร้านข้าวต้มใกล้ที่เกิดเหตุเล่านาทีระทึก
ขณะที่กลุ่มคู่กรณีขับรถตามกันมา
ก่อนที่ฝ่ายรถกระบะจะชักปืนถล่มยิงใส่ฝ่ายรถเก๋ง

ยืนยันว่ากลุ่มคู่กรณีไม่ได้มีปากเสียงกันภายในร้าน
มีเพียงคนในร้านที่ได้ยินเสียงปืน
จึงพากันวิ่งหนีชุลมุนหลบเข้าไปหลังร้าน
คนที่มากินก็นั่งอยู่ตำรวจมาก็นั่งกินอยู่

ไม่ได้ยินเสียงที่เขาทะเลาะเห็นเห็นก็ปังปังปังอยู่แล้ว
พี่ก็กลัวกลัวเด็กบอกเด็กทั้งร้านว่า
เข้าไปอยู่ข้างในก่อนไปไปไปวิ่งกันเลย
พี่นอนอยู่ในโน้นอยู่มีไอ้สู้
แล้วลูกค้าก็นั่งอยู่โต๊ะโน้น

พอเสียงปืนหมดเราก็ออกไปดูนอนอยู่แล้วคนหนึ่ง
ขณะที่พ่อของนายรัตนพงศ์บอกว่า
ลูกชายเพิ่งพ้นโทษออกมาได้สี่เดือน

ก่อนขาดการติดต่อพบอีกครั้ง
ลูกชายกลายเป็นศพถูกถล่มยิงจนเสียชีวิต
ด้านภรรยาของนายอัฐกรเล่าทั้งน้ำตาว่า
ลูกชายวัยหกขวบและลูกในท้องของเธอต้องกำพาพ่อ
ยืนยันสามีไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
และเชื่อว่าไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในครั้งนี้
แต่ที่ต้องถูกฆ่าตายเพียงเพราะอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย
แล้ว คือนี่ก็บอกนายบอกได้แบบไม่แล้วคือตกตกจับแต่ก็รุดมาแค่ต้องปีได้แล้วนะแม่นะ แต่ก็คือไม่เคยมีเลยเราว่าออกมาถึงก็เล่งว่าอีมีลูกตะโกนก่อนแล้วก็ไม่ลบไปตั้มไม่ลบคือไม่อยากอีลบไปยุทธปาปนันแล้ว
อยากให้จับให้ได้เร็ว
เราว่าคือยากิโร่อะ
คือไม่ตั้งใจยิงมันหรือยิงเกย
ตีทิพย์ตีทิพย์เรื่อยๆ

ว่า มีปัญหาฮิตนะ
ถึงก็บอกว่าปัญหาก็ถามว่าปัญหาอะไร

ก็บอกไปว่า มีอะไรก็ให้คุยกันอย่าใช้กำลัง แต่แล้ว
จากนั้นก็เงียบ ก็เพิ่งมาดู ตอนเมื่อเช้าวันนี้

ส่วนเหยื่อกระสุนที่หลบหนีออกจากรถ
มีรายงานว่าคนร้ายตามไปยิงจนเสียชีวิตแล้ว
เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน